เป็นเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปเลือกตั้งกันเสร็จแล้วแล้วออกมา
มันเป็นเหตุระทึกที่ผู้หญิงคนหนึ่งตามมาแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นสามีของเธอปรากฏมากับหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปเลือกตั้ง
ออกมาจากหน่วยเอาปืนยิงและเอามีดแทงเลยค่ะลองดูค่ะ
สวัสดี
บ้านมึงคือตอนระดับ
สำโรงห้าสิบแปด ด่านสำโรงห้าสิบแปดครับ แบบใช้มีดแทงคอกันเลยครับ ใช่ใช่
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ที่เราวงเอาไว้ตรงนี้ณเวลานี้ ครับ อื
คือผู้หญิงเสื้อแดงอยู่ตรงรถกระบะนะคะคือเธอเนี่ยมีปืนและมีมีด
ก่อนที่จะมาจุดนี้รถกระบะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นว่า
รถกระบะมาแล้วเฉเฉชนเข้ากับเสาไฟฟ้าทางซ้ายมือ
หลังจากนั้นมีคนเปิดประตูลงมาจากรถแล้ววิ่งหนีตายคือผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
พอผู้ชายคนนั้นลงจากรถปุ๊บคุณผู้ชมดูตามเลยนะคะเห็นไหมคะผู้หญิงเสื้อแดงทำอะไร
เธอตามมาที่ผู้ชายคนนั้นแหละค่ะพยายามวิ่งหนีเธอเอามีดออกมากระหน่ำแทงซ้ำ
ผู้ชายคนนั้นคือสามีของเธอในขณะเดียวกันในรถยังมีผู้หญิงที่นั่งข้าง
คนขับมาด้วยเป็นผู้โดยสารเปิดประตูนาทีระทึกแล้ววิ่งหนีเหมือนกันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในซอยวัดด่านสำโรงห้าสิบแปด
ตำบลด่านสำโรงที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ ตามภาพเลยคุณผู้ชมคะ
รถกระบะเข้าไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็เกิดเหตุอย่างที่เห็น
ทีนี้กล้องเนี่ยมันจับภาพไว้ได้หลายมุมพอเกิดเหตุแล้ว
เขาไม่ได้หนีไปไหนคะผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้
ตำรวจมาถึงก็มาตามควบคุมตัวเธอพร้อมกับของกลาง
ของกลางก็มีทั้งปืนมีทั้งมีดนั่งอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ ตำรวจบอกแบบนี้ว่าจุดนี้ที่เกิดเหตุมันอยู่ใกล้กับหน่วยเลือกตั้งด้วยนะคะ
เหนือจากจะไปเจอรถกระบะสีขาวที่สภาพเนี่ย
ด้านหน้าพังยับเยินเพราะชนกับเสาไฟฟ้ามีร่องรอยตรงรถเนี่ยคือมีอาวุธปืนเนี่ย
ยิงเข้าไปที่รถหนึ่งนัดกระจกด้านหลังเนี่ยแตกกระจาย
เบาะด้านหลังคนขับก็ยังมีรอยกระสุนอีกหนึ่งนัด แม่ค้าอาหารตามสั่งที่ขายอยู่ข้างทางตรงนั้นบอกว่า
เห็นรถกระบะขับสายไปมาจนเกิดเหตุกระทั่งมีผู้ชายวิ่งลงลาและผู้หญิงเสื้อแดงตามมาแทง

อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังกระบะผู้หญิงอยู่ข้างหลังกระบะเสื้อแดงแต่ผู้หญิงไอ้เสื้อสีเทาอยู่ด้านนี้ พอตกลงรถไอ้ผู้หญิงวิ่งไล่จิ้มจิ้มแทงผู้ชายวิ่งหนีตายมาไปเข้าโน่น

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นท่ามกลางสายตาประชาชน
และคนจำนวนมากที่ไปเลือกตั้งด้วย
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านางสมรอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
ตำรวจคุมตัวได้เพราะเขาไม่ได้หนีไปไหนและมีของกลาง
เป็นอาวุธปืนลูกโม่และมีดปลายแหลม

แล้วคนเจ็บนั่นน่ะก็คือผัวของเธอเองชื่อว่านายสมคิดค่ะ
เธอบอกว่าเธออยากสั่งสอนสั่งสอนให้แค่เจ็บ

แค้นที่สามีเธอเนี่ยชอบไปมีผู้หญิงคนอื่น
เป็นแบบนี้มาหลายครั้งและจับได้หลายคน

ทางด้านสามีของเธอจะพาผู้หญิงคนหนึ่งมาเลือกตั้งที่บริเวณนี้
นั่งรถมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมาเคลียร์ปัญหา
จนกระทั่งเจอว่าขับรถออกมาจากหน่วยเลือกตั้ง
พยายามเรียกแต่สามีไม่ยอมจอดรถ
ตัดสินใจยิงปืนใส่แล้วกระโดดขึ้นท้ายรถยิงซ้ำด้วยค่ะ
ไปกินกับเมียน้อย ครับ ฉันรอวันนี้มานานแล้วฉันบอกมาเคลียร์มันยอมเคลียร์ทำไมไม่ไปเลยนะ ตอนที่ยิงยิงไปกี่นัด
ไม่รู้ ไม่รู้ป้าย ไม่รู้เลย อ่าก ดอย่างเดียวเลย กดอย่างเดียวเลย

คือเธอก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ